อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นนุ่มวัยสามสิบเก้าปีเขาบุกไปต้องการจะไปขอคืนดีกับภรรยาคือเลิกกันไปแล้ว
แต่ภรรยาไปมีแฟนใหม่แล้วไปอยู่บ้านของสามีใหม่แล้ว
ก็พอไปถึงเข้าไม่ได้เขาบอกว่าก็เลยใช้มีดเนี่ยฟันประตูหน้าต่างต้องการจะเข้าไป
แต่ว่าถูกฝ่ายสามีใหม่เอาปืนยิงสวดมาทำให้เขาเสียชีวิตคาที่
แต่ว่าฝ่ายพ่อแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่จริง
เขาไม่ได้ต้องการจะตามเพื่อไปเอาเมียคืนแต่อยากจะเจอลูก
แต่ฝ่ายเมียเนี่ยไม่ยอมให้เจอหน้าลูกกีดกัน
คือเรื่องนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วที่บอกว่าผู้ชายคนนี้เลิกรากันไปสามปีนะ
เมียไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่สามีใหม่ใช่ไหมคะ
แล้วฝ่ายสามีใหม่ก็บอกว่าเนี่ยคือพยายามมาก่อกวนมาร่ารันอยู่ที่บ้านหลายครั้งแล้ว
จะมาตามทวงเมียคืนจนล่าสุดเนี่ยเหมือนมาอารวาสโวยวายกลางดึกแล้วก็เอามีดพระมาด้วย
พอเขาไม่ให้เข้าบ้านก็ฟันประตูบ้านหน้าต่างแตกระจายไปหมด

แต่ข้อความข้อมูลนี้ทางทางพ่อแม่ผู้ตายไม่ตรงกันไม่ตรงกันนะครับนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะฮะเมื่อวันที่ห้าเมษายนเนี่ย
มันมีการยิงกันจนมีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะในอำเภอบางขัน
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทำให้นายสมชายแสงมณีอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นชาวนครศรีธรรมราชถูกยิงเข้าที่ราวนมซ้ายเสียชีวิตทันทีครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายสานนท์รัตนพลอายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นถึงอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าณอำเภอบางขัน
ปัจจุบันก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขัน
หลังเกิดเหตุก็มอบตัวกับตำรวจนะครับ
ทีนี้จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสมชายผู้ตายเนี่ยนะไปที่บ้านหลังนี้
ไปหาอดีตภรรยาคือนางสาวสุวรัตน์ทองในแก้วอายุสามสิบแปดปี
เขาเลิกลากันไปสักประมาณสามปีแล้ว
แล้วก็ไปอยู่กินกับนายสานนท์นะฮะ
เขาบอกว่านายสมชายเนี่ยต้องการจะไปทวงเมียคืนนะ

แต่ว่านายสานนท์ไม่ยอมเปิดประตูให้

เอามีดพระที่พกไปด้วยฟันหน้าต่างครับ

นายสานนท์เจ้าของบ้านเห็นท่าไม่ดี

เขาบอกว่าที่ฝ่ายผู้ต้องหาอ้างว่าลูกเขาเนี่ยบุกไปทวงเมียคืนเนี่ยไม่จริงนะ
เพราะจริงแล้วเนี่ยลูกชายถูกฝ่ายหญิงกีดกันไม่ให้เจอหน้าลูก
วันที่เกิดเหตุลูกเขาต้องการจะไปหาลูกเพราะคิดถึง
แต่ว่าไม่ให้เจอไม่ได้ไปทวงเอาเมียคืนตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างนะครับ
คน แม่แม่ของรู้อัน ไม่ไม่ได้เป็นไม่ตี เขาไปรับรู้อันคือเขาจะอ้ายมาประจำอ้ายทุกอาทิตย์อีกวันกี่วันก็ได้ แต่พอเขามีพ่อไหม

กันตลอดไม่ให้ไปไม่ให้ไม่ให้มาแม่ไปรับเองก็ไม่มาโป้ไปรับกับแม่มา ซึ่งกับ นานๆเป็นสักสิบวันยี่สิบวันบางทีไปรับก็ให้มาสักสักคนลูกบ้าวันบอกเออคิดถึงลูก ให้แม่ไปรับ ซึ่งก็ไปรับก็แม่มากับอุ่นคนนั้นก็รู้อัน ผครับ ครับ มแม่มาก็รู้ไปไปกลางวันแจ้งว่าบุกรุก
ฝ่ายนี้ไม่มีเอิ้นนี่ครับเรียบเรียบคนไม่มีเอิ้นนี้

เขาคุยว่าเขาวันเขามาติดไม่ได้เขา เขายิงป้องกันตัว
ลูกผมมันไปรับ ไปรับรู้นะครับป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็แล้วแต่

อีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ข้อมูลก็คือเป็นหลานของผู้ตาย
บอกกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายเนี่ยไปรับลูกแต่กลับถูกอีกฝ่ายเนี่ยไปแจ้งข้อหาว่าเขาบุกรุกบ้านเขา
แม้สารจะพิจารณาให้ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกก็ตาม
อีกฝ่ายที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกก็ยังมีสิทธิ์ในตัวลูกนี่เป็นพ่อกับลูกกัน
แต่กลับถูกฝ่ายหญิงกีดกันจนมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
เบื้องต้นแน่นอนนะฮะคนก่อเหตุคือสามีใหม่นายสานนท
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็พรบเรื่องของอาวุธปืนก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อไปนะครับ